รายการต่อไป

แม่บ้าน

เลิศมากเลย

เอาเป็นแบบลูกโป่ง

แค่ไฝ ฉันก็นึกว่า

ความรวยและดูในวัน

นุษย์ประสุตราวินค่ะค่ะอาชีพ

เน่าคุณผู้ชมคะมีแต่ทำให้เราเนี่ยมีรอยยิ้ม
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าพ่อหนุ่ม
ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนี้นะคะเริ่มต้น
จากศูนย์คือไม่มีอะไรเลยเริ่มต้น
มาแล้วก็ต่อสู้ไม่ย่อท้อนะตอนนี้รายได้เขา

ขนลุกอะกับออชินไว้เลยค่ะบอลลูนี่ลูกโป่งสร้างความสุขค่ะ
ถ้าอยากรู้นะคะว่าอาชีพนี้สร้างความสุขให้จุกอกมากขนาดไหน

แม่บ้านพารวย รวย
รวย
แม่บ้านพารวย
นี่นี่นางซินบิดลูกโป่งให้หน่อย

เนี่ยทำไมมันไม่ได้ก็ไม่ดี

คุณแม่บอกเลยว่าชอบจมูกนี้มากเพราะว่ามัน

มากถ้าอย่างนั้นนะ

เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

อย่าอยู่ใกล้ใครเขาเลือกแล้ว

อะไรนะคะ สวัสดีครับ ชื่อจริงนะครับรุ่งโรจน์สุวรรณดา
ครับแล้วก็คนโดยทั่วไปนะครับหรือลูกค้าก็จะเรียก
ผมเป็นต่อครับ เป็นต่อ ชื่ออย่างซีรีส์เลยเนาะ ใช่ต้องบอกว่าสร้างความสุขนี่มันเหมาะกับคุณเป็นต่อมากๆเลยนะเพราะว่าเราเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยแค่เห็นแค่นี้ก็ยิ้มแล้วว่า ไม่ต้องบอกลูกโป่งนี่นะมันมีความสุขมาก

ตอนเด็กๆไม่ได้
ปลอบเขาได้ไหมฉันปลอบเขาได้ลูกแม่ ได้ไหมอุ้ยแต่นี่ขนลุกเลยนะคือเข้าใจเขาเลยความฝันเขาว่า คือเริ่มต้นมันมันเป็นความฝัน

ใจทุกคนละเนอะว่าแบบอยากอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่นี่คือแบบชอบลูกโป่งตั้งแต่เด็กแล้วไม่ได้เอาอย่างงี้งั้นถามหน่อยดีกว่าว่าอยู่ดีเนี่ยจากความชอบในวัยเด็ก
แล้วอยู่ดีมันทำมาเป็นธุรกิจอะไรอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ผมก็ไปบอกหลายคนบอกว่าผมอยากมีร้านลูกโป่ง

มันเป็นความฝันแค่ตอนเด็กที่เราอยากได้ลูกโป่งเราไม่ได้เนี่ยเหรอ?

ใช่มันเป็นตัวตลกบิดลูกโป่งตามร้านอาหารเพื่อที่จะเก็บตังค์
เพื่อที่มาเปิดร้านทำร้านเปิดบริษัท
กู้เงินเอ้ยกู้แบงค์ก่อน

เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีร้านลูกโป่งเกิดขึ้น
แล้วเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีคนเข้ามาครับ
ก็เราก็มาคิดว่าเราทำไงเราถึงจะมีเงินเพื่อที่ไปเปิดร้านได้
สิ่งที่ทำได้ที่ถูกที่สุดแล้วก็ลงทุนน้อยสุด

เพื่อไปเบ็ดเบ็ดลูกโป่งตามร้านอาหารแล้วเก็บตังค์เก็บทิปออกมา

ตอนยากนี่คือตอนเก็บบิดอันนึงนี่มันได้เงินเยอะ

ธุรกิจนี้คุณเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่

เก็บไปกู้แบงก์อะ ก็ไม่ต้องไปกู้แบงค์นี่

สองพันนี่เอาไปใช้อะไรบ้าง

เหลืออีกพันสี่ไปเป็นค่าเรียนครับ

อะไรที่แตกต่างจากร้านอื่น เราจะบอกลูกค้าทุก
คนอยู่เสมอนะครับที่เดินเข้ามาที่ร้านเรานะครับ อืม
บอกว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้

ไม่แต่ต้องบอกว่าเวลาที่คุณเป็นต่อพูดถึงอะไรนะ

มันแตกง่ายหรือมันไอ้นู่นไอ้นี่มีปัญหา

ปัญหาของการทำพวกนี้มันเกิดขึ้นกับเราไหมคะ?

ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามามาที่ร้านนะครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยทั่วไปส่วนใหญ่นะครับ

คือผมจะบอกว่าผมทำได้หมดนะครับ

แต่ว่าตอนนั้นนะครับเราเคยลองทำหรือยัง

คือเราบอกเราทำได้แล้วเราทำได้ครับ

งั้นขอถามหน่อยดีกว่ามาที่ราคาสูงสุด
ตั้งแต่ทำมามีราคาเท่าไหร่บ้างคะ เฮ้ย ลูกโป่งมันเป็นแสนเลยเหรอ คือมันยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมเป็น หกหลักครับ

ทำเป็นชิงช้าสวรรค์ครับ

หลายหลายหลายแสนครับ คุณสุดยอดเลยทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นเลยเราไปดูชิ้นงาน ดีกว่าเนอะ ไปค่ะแม่จริงๆแบบใหม่
ครับ ฟลามิงโก้ อันนี้เพิ่งมาเหรอ ใช่ครับเพิ่งมาครับผม อันนี้มาจากอเมริกาครับ
นำเข้านะจ๊ะนางบินมาไกล คุณเป็นต่อแล้วเวลาเลือกเนี่ยเลือกเองทุกชิ้นเลยไหม
ทุกชิ้นผมเลือกเองทั้งหมดครับผม เลือกด้วยตัวผมเองทั้งหมดที่อยู่ในร้านครับ โอ้ อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันเหมือนความเป็นคว
ฝันแล้วก็คุณได้อยู่กับความฝันของเราตั้งแต่เด็ก ๆ อย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงอะคะ ผมมีความสุขทุกวันที่ตื่นมาแล้วเดินเข้ามาที่ร้าน หน้าตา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
งั้นเอาเป็นว่าช่วงหน้าดีกว่าคุณเป็นต่อค่ะช่วงหน้าอยากให้คุณเป็นต่อเนี่ยช่วยสาธิตให้ดูหน่อยว่าลูกโป่งบอลลูนี่อันนี้เนี่ยมันจะบิดง่ายแล้วก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขเหมือนอย่างที่คุณเป็นต่อมีความสุขหรือเปล่าช่วงหน้าต้องติดตามค่ะ